คะอาทิตย์ที่แล้วเราเล่าเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้น
ชายเร่ร่อนที่ขอนแก่นที่มีถือระเบิดไว้
แล้วก็จับตัวป้าแมวเมียของร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เป็นตัวประกัน
คุณผู้ชมตอนนี้นะตัวผู้ก่อเหตุเองยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

ส่วนป้าแมวคนที่ถูกจับตัวเป็นเป็นตัวประกันคุณเชื่อไหมมันมีผลกระทบจากเหตุการณ์นี้นะ
ป้าแกหวาดภาวะช็อกปากเบี้ยวเลย
เดี๋ยวลองดูเหตุการณ์วันนั้นวินาทีที่ป้าแมวเนี่ยวิ่งออกมาจากการที่คนร้ายจับตัวหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะน้ำไปวางตรงกลางดีไหมพี่ แล้วพี่เดินมาเอาได้ไหมครับ เอามันเอาระเบิดใส่เอาใส่รถ ยิงมันไหม
โอ้โหจังหวะนี้ค่ะคุณเสื้อสีแดงน่ะคือป้าแมวที่ถูกคนร้ายเนี่ยจับเป็นตัวประกัน
แล้วมือนึงก็ถือระเบิดอยู่ตลอดเวลาพร้อมจะดึงสลักระเบิดนะ
คุณป้าแมวถูกจับไว้แบบนี้โอ้โหครึ่งข้อนวันนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสี่กรกฎาคมนะฮะ
ใช่ค่ะคือถึงแม้ว่าเรื่องร้ายมันผ่านไปแล้ว
ตัวผู้ก่อเหตุถูกเจ้าหน้าที่ยิงแล้วนะ
แล้วตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแต่อาการของป้าแมวอะ
หลังจากที่เผชิญเหตุการณ์แบบนี้ยังหวาดภาวะอยู่เลยนะคะ
จนเมื่อคืนวันที่สิบหกที่ผ่านมานะ
แมวช็อกปากเบี้ยวตาค้างพูดไม่ได้เลย

ใช่ไปคุยกับสามีของป้าแมว
คุณลุงประสบก็เล่าให้ฟังว่าตอนสักสี่ทุ่มครึ่งภรรยาเข้าห้องน้ำ
พอมานั่งออกมาจากห้องน้ำเสร็จมานั่งที่เก้าอี้หัวเราะสองครั้ง

ใช่ค่ะหลังจากนั้นคือตาค้างปากเบี้ยวไปเลย
ซึ่งคุณลุงบอกว่าน่าจะเป็นผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ดีขึ้น
ตอนเมื่อคืนใส่ออกซิเจนใส่อะไรเข้าไปตอนนี้ถอดออกแล้วครับ

หมอเขาให้ยาอะไรระบบสมองเส้นเลือดเลย
อยากฝากถึง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยมาดูแลให้หน่อยครับ
เพราะว่ารายได้อะไรก็ไม่มีนะครับ
ก็หาเช้ากินค่ำครับ
ลุงประสบพูดไปก็จะร้องไห้ไปนะ
ลุงประสบเล่าให้ฟังว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะ
ก่อนหน้านั้นป้าแมวก็ยังเป็นคนร่าเริงสดใสนะ
ใช่ค่ะ แต่หลังเกิดเหตุเนี่ยสองวันเนี่ยป้าแมวเนี่ยเปลี่ยนไปมากฮะ
ดูเป็นคนเหงาซึมหวาดภาวะแล้วก็ป้าแมวไม่กล้าออกจากห้องเลย

วันที่เกิดเหตุ สิบสี่ กรกฎาคมหลังจากป้าแมวรอดพ้นจากเหตุการณ์ร้ายๆแล้ว

ป้าแมวพูดเรื่องหนึ่งบอกว่าโอ้โหตอนนั้นนะตอนที่วิ่ง
วิ่งแล้วป้าแมวล้มป้าแมววิ่งแล้วเหมือนแบบรู้สึกมันหอบ
มันเหนื่อยหายใจไม่ออกเหมือนหัวใจหยุดเต้นไปเลยตอนนั้น

จังหวะนี้ป้าแมวตอนวิ่งไปบอกว่าที่ล้มลงไป

ใช่ค่ะแล้วตอนนั้นสิ่งที่ป้าคิดก็คือ
ต้องรวบรวมกำลังฮึดสุดท้ายแล้วลุกขึ้นมาแล้ววิ่งต่อค่ะ
คุณลุงประสบซึ่งเป็นสามีของป้าแมว
บอกว่าที่ป้าแมวเป็นแบบนี้อยู่ปากเบี้ยวตาค้างนะฮะ

เครียดจากเหตุการณ์มันเป็นผลกระทบต่อเนื่องนะคุณ
ใช่ค่ะแล้วเอาจริงก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เพราะครอบครัวเองก็หาเช้ากินค่ำใช่ไหม

เราก็ต้องไปถามโรงพยาบาลขอนแก่นด้วย
เพราะว่าตอนนี้โรงพยาบาลขอนแก่นคือรักษาตัวป้าแมวใช่ไหม

ว่ามันเกิดจากอะไรมีโรคประจำตัวอะไรยังไงบ้าง
ปรากฏว่าคุณหมอตรวจเจออาการโรคเลือดเส้นเลือดในสมองตีบค่ะ
อุดตันทีนี้หมอทำไงต้องให้ยาละลายริ่มเลือดคุณ
แล้วอาการล่าสุดของป้าแมวเนี่ยคือแขนขาก็กลับมามีแรงปกติแล้วนะคะ

ทีนี้เดี๋ยวต้องไปหาสาเหตุกันต่อแหละ
ว่ามันเกิดจากอะไรเพราะว่าป้าแมวเองเนี่ยก็มีโรคหัวใจอยู่ก่อนด้วย
แล้ววันนี้คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวคุณหมอต้องตรวจสุขภาพนะ
ละเอียดหน่อยแล้วก็ตรวจหัวใจเพิ่มเติมด้วยนะคะ

จากเรื่องสุขภาพทางกายที่หมอต้องตรวจแล้ว

ทีมแพทย์โรงพยาบาลจิตเวทขอนแก่นราชนครินเนี่ย
แล้วก็ทีมสหวิชาชีพที่เขาจะดูแลเยียวยาเรื่องจิตใจ
รวมถึงสาธารณสุขขอนแก่นเนี่ยนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปคุยกับชาวชุมชนเทพารักษ์

เพราะว่าคือจะมีกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบ
จากเหตุการณ์จี้จับตัวประกันสามสิบสองคน
ปรากฏว่าพอไปคุยนะมีอยู่ห้าคนคุณอยู่ในภาวะเสี่ยง
ทีนี้ต้องบำบัดต้องฟื้นฟูสภาพจิตใจระยะยาวต่อไป

เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเหตุการณ์ระทึกนะคะ
นะครับมีผลต่อเนื่องนะผมเชื่อแบบนั้นนะ